มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะครับ
นี่ชาวบ้านแห่ไปกราบไหว้
ปู่เจ้าเขากลมในจังหวัดกระบี่
หลังจากมีผู้สมหวังได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
ก็ไม่พลาดนำเรื่องข่าวแปลกมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ไปดูฮะหินลูกนิมิตรโบราณภายในวัดสำโรง
มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี
ครับ ชาวบ้านเห็นแบบนี้

ก็พากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบแล้วครับ
นี่เป็นหินเก่าแก่ที่คาดว่าเป็นลูกนิมิตโบราณทั้งสี่ก้อน
ถูกชาวบ้านขุดพบได้จากบริเวณใต้ต้นมะม่วง

พื้นที่ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำนะฮะ
โดยชาวบ้านเชื่อว่าหินลูกนิมิตโบราณนี้

ก็เลยพากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อความเป็นสิริมงคลแหละครับ
ด้านของพระมหาเรืองฤทธิ์สุธีโรรองเจ้าคณะอำเภอละหารทราย

กำหนดจัดงานยกเสาเอกเสาโท
สาราการประเรียนหลังใหม่เมื่อวานนี้
จึงให้ชาวบ้านมาช่วยกันในการพัฒนาวัด
มาช่วยกันในการดูแลจัดการจัดเตรียมสถานที่หน่อย

แต่ว่ามีการขุดพบหินเก่าแก่โบราณทั้งหมดนี้
ชาวบ้านก็เลยช่วยทำความสะอาดแล้วดูสิคุณ
เป็นหินเก่าและมีการแกะสลักลวดลายแบบนี้ด้วยนะฮะ
ทีนี้ทางวัดก็ต้องมาเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีแหละครับ
เราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งได้ไหมฮะพี่ทิศเป้ฮะ
ใช่ค่ะที่สำนักสงฆ์บ้านเขากลมตะบน
พรุดินนาอำเภอคลองท่อมกะบี่เนอะ

แห่ไปกราบไหว้ปู่เจ้าเขากลม
ซึ่งเป็นฤษีและองค์ขาวองค์ดำ

หลังจากก่อนหน้านี้ผู้ที่มากราบไหว้ต่างก็มีโชคลาภ
และได้เลขเด็ดไปตามกันนะครับ
จนล่ำลือกันปากต่อปากแล้วครับ
ส่งผลให้บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมาก

มีพระทุดงมาบำเพ็ญธรรมในพื้นที่บ้านเขากลมแห่งนี้
ซึ่งต่อมาพระทุดงได้สร้างลานปู่เจ้าเขากลม

เพราะจุดนั้นมีถ้ำและคนเจองู
หลังจากนั้นชาวบ้านจึงไปกราบไหว้บูชา
และหากใครได้ไปกราบไหว้มักจะมีโชคลาภ
ก็มีรูปปั้นของงูจงอางอยู่ด้วยนะฮะ

อันนี้จะต้องไปเลยนะทุกครึ่งเดือนเราต้องไป

สำหรับคำชโนธนอกจากการไปกราบไหว้ขอพร
จากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประธุมมาแล้วนะคะ
อีกจุดหนึ่งได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
ต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี

เมื่อวานนี้มีประชาชนเดินทาง

ไปกราบพ่อปู่ศรีสุโธบ้าง

มานั่งก้มเงยชี้

ดูรอบต้นมีอะไรหรือเปล่า

เป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อน
มาด้วยกันคิดซะว่ามาเที่ยวนะคะ
ขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองมาจากบ้านดุงมาขอโชคลาภที่นี่เป็นประจำเลย
จุดที่ชอบมาก็คือต้นชะโนธ

แล้วถูกมาแล้วสี่งวดค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นเลขหกนั่นน่ะ
อ้าวก็พี่คนหนึ่งก็ใส่เสื้อบอลมา
ไหว้นะเมื่อกี้ผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ
ผมก็จดทันทีแล้วเมื่อกี้